คุณผู้ชมส่งไลน์มาถึงวิธีการคลายร้อน

อยากทำอะไรให้เรารู้สึกเย็นสดชื่นขึ้นมาบ้างนะ

เอาล่ะมาติดตามเรื่องราวข่าวสารกันหน่อย
เรื่องราวดีของการนำผลไม้มาทำให้มันดูสวยงาม

คือจริงแล้วเรียกได้ว่ามันเป็นงานฝีมือ
มีมาตั้งแต่ในสมัยโบร่ำโบราณ
แล้วในละครในละครเราก็ติดตามกันมาแล้วนะคะ

ที่ใครก็ตามจะมานั่งแกะสลักแล้วออกมาสวยงาม
เขาก็เลยมีการจัดการเรียนการสอน
เพื่อให้เด็กได้มีการฝึกอาชีพ
ในการแกะสลักผลไม้ได้อย่างสวยงามค่ะ

ใครจะไปคิดว่าเนี่ยเป็นฝีมือของน้องนักเรียนชั้นมสี่เท่านั้นนะคะ

ใช่ค่ะเป็นนักเรียนชั้นมสี่โรงเรียนโรงเรียนศรีอินทราทิศพิทยาคม
ซึ่งเป็นหนึ่งในการเรียนการสอนของวิชาการงานอาชีพ

เคยเรียนครับแต่ทำแบบนี้ไม่ได้ฮะ
คือเราก็ไม่มีการเรียนการสอนแบบนี้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าที่นี่เขามีซึ่งโรงเรียนเขาให้ความสำคัญกับการทำงานฝีมือการแกะสลัก
แล้วน้องนักเรียนก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่านอกจากจะได้ฝึกฝีมือเพื่อไปประกอบอาชีพแล้ว
ก็ยังถือว่าเป็นการฝึกสมาธิและพัฒนาการทางด้านอารมณ์ได้ดีอีกด้วยนะ
แกะสลักที่ว่ายากแต่ว่าน้องทำกันออกมาได้อย่างสวยงามปรานีตบรรจงมาก
แถมยังได้รับรางวัลได้รองชนะเลิศในการแข่งขันฝีมือทางวิชาการระดับภาคเหนือด้วยนะคะ
เก่งมากเลยปรบมือให้เลยปรบมือให้ทางโรงเรียนด้วยนะคะ
แล้วก็น้องๆทุกท่านด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโรงเรียนตัวอย่างที่สนับสนุนส่งเสริมอาชีพและวิถีไทยค่ะ
โรงเรียนไหนจะบรรจุลงในหลักสูตรการเรียนการสอนทำตามไอเดียดีแบบนี้ไม่ห่วงนะคะ

แกะสลักอย่างนี้มันสวยงามนะแล้วยิ่งมาจัดเรียงบนจานผลไม้เวลาเอาไปเสิร์ฟเนี่ยโอ้โหมันก็สามารถทำให้ดูน่ากินน่าทานได้
ดูแบบเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้แล้วที่สำคัญ
คือตอนเด็กเนี่ยดิฉันเคยเรียนนะแกะสลักมันจะมีวิชาเรียน

แกะบนสบู่ คุณเคยไหม?
เคยแกะปุ๊บแล้วก็เป็นเหมือนผลไม้ก็เลยกินเข้าไปเลย

เวลาหัวเราะฟองออก

ดิฉันเคยแกะจริงขนาดสบู่เนี่ยที่ว่าแข็งแบบมันจะมีความยืดหยุ่น
ยังแกะยากผลไม้เนี่ยยากกว่าอีกนะคุณ
เนื้อมันจะแน่นเนอะทองอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครทำได้เนี่ย
แล้วก็ต่อยอดเป็นอาชีพได้จริงนะคะเป็นอีกหนึ่งผลงาน
อีกหนึ่งฝีมือของคนไทยเรานี่แหละนะคะ